บางคนอยากได้มอไซค์งั้นมากองรวมกันตรงนี้
ไปดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
ไปที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ
วันนี้พี่จ้านมาทำอะไรครับเนี่ย

มาปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ครับ

ดีใจที่ลูกได้ปลดหนี้ให้แม่

นอกจากรอยยิ้มของผู้โชคดี
ยังมีรอยยิ้มแห่งความสุขของครอบครัวอีกด้วย
อยากพลิกชีวิตลิขิตเส้นทางของตัวเองแบบนี้ เพียงส่ง
เครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองเข้า
มาลุ้นโชค มอไซค์และทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทรอคุณอยู่ ส่ง
มาเยอะๆนะพี่น้อง ลองดื่มคาราบาวดูครับ อาจจะโชคดี
มือนกับผมก็ได้ครับ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้าง
ชีพปีสอง โอ้ยเมื่อวานนี้ล้านที่สองแตกแจกแล้ว ยินดีกับผู้โชคดีจริง ใช่ค่ะคุณหนึ่งในหลายล้านนะที่เป็นผู้โชค
แล้วอยากรู้มากเลยนะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรยังไง

หรือว่าเป็นสายมูจริงเพราะว่าแฟนรายการของเราเนี่ยนะ

จะไปดูที่ไหนไกลคนนี้เขาก็สายมู อ๋อจริงใช่ใช่ใช่ ดิฉันสาย

ขออีกรอบขออีกรอบ
พยายามบดบดให้ฮาแต่ไม่ได้ไม่เป็นไร

แต่สิ่งที่จะฮือฮามากกว่าก็คือรางวัลที่จะมีให้คุณผู้ชมทุกวัน

นะคะว่ามีแจกทุกวันนะคะ
คันสำหรับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกหนึ่งสองห้านะคะ
บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยขี่ไปไหนก็ดูหล่อ
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ทำให้รวยได้เพิ่มขึ้น

แล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปลุ้นกันเลย
อย่ารอช้า
โกยเลยค่ะ
โอ้ย เอาอีก
เอาเองอยากจะเป็นผู้โชคดี
อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ง่ายมากเลยนะคุณชิสาชิสา

เฮ้ยยังเลยยัง
และผู้โชคดีนั่นก็คือ

ความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ สุดยอดสุดยอดเลยเป็นผู้โชคดี ครับ
รับไปแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครอยากจะลุ้นเป็นผู้โชคดีบ้าง
ก็ต้องติดตามรายการตลอดข่าวเก้าโมงครึ่งทุกวันแบบนี้ค่ะ และผมขออนุญาตย้ำตรงนี้นะครับ
เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งตรงนี้ผมย้ำมากก็คือเขียนด้วยลายมือนะครับ
ค่ะทำให้ถูกกติกานะคะแล้วก็ส่งมาด้วยนะคะอย่าลืมเขียนบีบลืมส่งไม่ได้นะคะ
ส่งมาได้นะคะตามกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศหรือว่าจะเป็นที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ก็ได้
ใช่แล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่า
แม้ว่าเราจะแจกล้านที่สองไปแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งล้านครั้งสำคัญที่เราจะแจกกันด้วย
ยังเหลือนะรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทยังจับแจกอีกหนึ่งครั้งครับ
แต่ว่าจะได้ลุ้นอย่างไร ไปดูกติกากันเลย ค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สอง

แต่ว่ายังเหลืออีกตั้งหนึ่งครั้ง